มาดูเหตุการณ์นี้หน่อยนะฮะเจ้าหน้าที่ต้องวิสามันเลยคุณผู้ชม
กลายเป็นพาดหัวข่าวฮะหนุ่มเครียดแย่งปืนตำรวจ
ถูกวิสามันดับคาโรงพักมันเกิดอะไรขึ้นคุณ
ผู้ชายคนนี้เขาทะเลาะกับเมียและขับกระบะมาที่สพนครชัยศรีของนครปฐมนะ
พอมาถึงที่สพมาขอตำรวจบอกขอนอนด้วยได้ไหม
ขอพักใจอยู่ที่โรงพักนี้ก่อนปรากฏว่าตำรวจก็เห็นตอนแรกก็มีที่ท่าทีปกตินะคุณนะ
ก็ให้เงินไปร้อยบาทเพื่อช่วยเหลือแต่ไม่ให้นอนที่โรงพักนะ
ปรากฏว่าอยู่เขาอารวาสคลุ้มคลั่งฮะแย่งปืนตำรวจแล้วก็ยิงสนั่นในโรงพักเลย
คุณผู้ชมตำรวจพยายามเกลี้ยกล่อมเขาไม่วางปืนเขายิงขึ้นฟ้าต่อสู้
ตำรวจต้องตัดสินใจวิสามัน
คุณผู้ชมฮะเหตุการณ์นี้นะฮะเกิดขึ้นบริเวณลานจอดรถ
หน้าศูนย์ปฏิบัติการป้องกันการโจรกรรมรถ
ภายในสพนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมนะครับ
กลางลานจอดรถตรงนี้นะฮะพบผู้เสียชีวิตคือนายเข็มเพชร
อายุ สามสิบแปด ปีมีบาดแผลถูกยิงตามร่างกายแล้วก็ศีรษะรวมแปดนัด
ใกล้กันพบปลอกกระสุนปืนขนาดต่างตกอยู่รวม ยี่สิบห้า ปลอก
รวมถึงปืนพกสั้นตกอยู่
เจ้าหน้าที่เก็บไว้เป็นหลักฐานทั้งหมดนะครับ
อกจากนี้ยังมีรถยนต์ของตำรวจเสียหายอีกสามคัน
เรื่องนี้ถูกเปิดเผยจากทางด้านผู้การจังหวัดเลยนะฮะ
ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครปฐมพลตำรวจตรีชมชวินปุระธนานนท์

ทราบว่าผู้ตายเป็นลูกจ้างร้านขายอะไหล่รถที่จังหวัดนครปฐม

แล้วก็นั่งอยู่หน้าสพนครชัยศรีตั้งแต่ช่วงเช้าแล้ว

เอาที่นอนหมอนมุ้งผ้าห่มพัดลมเสื้อผ้าเนี่ย
เพื่อมาขออาศัยนอนค้างคืนที่สพ.

นี่คือหอบมาทุกอย่างออกจากบ้านมาหนีเมียมาเลย

แล้วเขาก็เปิดเผยบอกว่าเขาทะเลาะกับเมียมา

ผู้ชายคนนี้นั่งอยู่ที่หน้าสพ.
คือไม่มีท่าทีผิดปกติแต่อย่างใดนะฮะ

ให้เงินหนึ่งร้อยบาทเอาไปซื้อข้าวกิน
กระทั่งก่อนเกิดเหตุนะฮะช่วงหัวค่ำเมื่อคืนนี้

เพื่อกำลังเตรียมของและแต่งเครื่องแต่งกาย

แล้วยื้อแย่งอาวุธปืนจากเอวของตำรวจฮะ

เพราะว่าทางผู้ก่อเหตุมีอาวุธปืนแล้วใช่ไหมฮะ
ตำรวจพยายามเกลี้ยกล่อมให้วางปืนลง
แต่ผู้ก่อเหตุกลับยิงปืนใส่เจ้าหน้าที่จนหมดแม็กซ์เลยคุณ

ต้องตัดสินใจใช้อาวุธปืนยิงสวนป้องกันตัว
จนเป็นเหตุให้ผู้ชายคนนี้เสียชีวิตนะครับ
จะเดินมาด้านหลัง แล้ว ค่อนข้างมืดนะฮะเดินเข้ามามาแย่งอาวุธปืนสกซึ่งสกเนี่ยอายุห้าสิบห้าแล้ว ผู้ตายในอายุสามสิบแปด แล้วก็ได้ต่อสู้แย่งอาวุธปืนซึ่งปืนที่แย่งเนี่ยเป็นปืนซิกซาวเออร์สามหกห้า ซองปืนจะเป็นแบบยุทธวิธีนะฮะการแย่งก็ไม่ได้ง่ายแต่ว่า
ส่วนตำรวจนายหนึ่งซึ่งเป็นผู้ที่ยิงปะทะ

ก็เล่านาทีระทึกบอกว่าตอนเกิดเหตุอยู่ในบ้านพัก
ได้ยินเสียงตะโกนว่ามีคนร้ายแย่งปืนและยิงใส่ตำรวจนะฮะ

เห็นกลุ่มตำรวจวิ่งกระจายกำลังฮะ

โดยไม่รู้ว่าคนร้ายอยู่หน้ารถ
ห่างกันเพียง ห้าถึงหก เมตรเท่านั้นเองคุณ
จังหวะนั้นแหละฮะตัวคนร้ายหรือผู้ก่อเหตุยิงรัวกระสุน
ตำรวจต้องคว้าปืนที่รถได้นะรีบหมอบเลย
หมอบเสร็จก็ยิงสวนไป
พร้อมกับตำรวจนายอื่นก็ยิงสวนไปอีกหลายนัดนะฮะ
จนสิ้นเสียงปืนพบว่านายเข็มเพชร

เรื่องต้นคาดว่านายเข็มเพชรน่าจะเครียดสะสม

และหนีออกมาจากบ้านประกอบกับเรื่องงานและค่าใช้จ่าย

โอ้โหตอนมาตั้งแต่เช้าก็ยังมีอาการปกตินะ
นั่งอยู่หน้าโรงพักจนถึงค่ำก็ยังมีอาการปกติ
ก็นี่ไงถึงบอกว่าแบบปกติมาตลอด
ไม่คิดเลยว่าตอนหัวค่ำที่พอหลังจากตำรวจให้ตังค์ไปร้อยหนึ่ง
พอมาสักสองทุ่มกว่าจะมาก่อเหตุแย่งปืนจากตำรวจแบบนี้
แต่ประเด็นนี้ฮะทางด้านของตำรวจที่ทำการวิสามัน
ผู้ก่อเหตุเนี่ยนะฮะก็ต้องถูกสอบสวนเหมือนกันนะคุณนะ
เพราะมีการตั้งกรรมการในการสอบสวนนะครับ
ร่วมกับเจ้าหน้าที่อายการและฝ่ายปกครอง
แล้วก็ยึดอาวุธปืนทั้งหมดไว้ตรวจสอบด้วย
เพราะถือว่าเป็นการวิสามันภายในโรงพักเลยนะฮะ